ดูเรื่องนี้ก่อนดีกว่านี่ต้องทำเสียงต่ำเลยนะคะ

พ่อสุดโหดเตะตีลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบ
ลักษณะคือแบบไม่ยั้ง
น้องสะพ้ายของพ่อถ่ายคลิปเอาไว้ได้

เก็บของเก็บของ
โอ้

หนูสงสารน้องพี่
กูบอกแล้ว

เรียบ
นี่อย่าบอกนะว่าอารมณ์ชั่ว
นี่ค่ะ เตะขนาดนี้ โอ้เตะไป ทำอย่างเงี้ย

อยากให้ดูข่าวนี้ให้จบเขามีชุดคำอธิบายของเขามานะ

ยังจะกล้าอธิบายเดี๋ยวรอฟังพี่ฟังขึ้นหรือเปล่า
พี่ตัดสินใจเองคุณผู้ชมตัดสินใจเองนะคะ
เราไม่ชี้นำใดทั้งสิ้นนี่เป็นคลิปที่น้องสะพ้ายของพ่อแอบถ่ายไว้นะคะ
แอบถ่ายไว้คุณผู้ชมที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่แอบถ่าย
เราจะไม่ได้เห็นพฤติกรรมของพ่อรายนี้เลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะน้าสะพ้ายคนที่ว่าเนี่ยชื่อว่าคุณพัฒน์ เพชรนรี
น้องคนที่โดนแตะเตะเนี่ยชื่อว่าน้องแก้มอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะคะ

สุดท้ายแล้วนะสะพ้ายพาน้องไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเพชรบูรณ์
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเอ็ดธันวาคม
วันนั้นน้องแก้มเนี่ยจู่ส่งข้อความมาผ่านไลน์บอกว่า
ถูกแม่และพ่อแม่แท้พ่อแท้
ทุบตีอย่างหนักไล่ไม่ให้อยู่ที่บ้าน
จะขอมาอยู่บ้านน้าสะพ้ายด้วยได้ไหมสุดท้ายมาอยู่นี่นี่

จนกระทั่งพอน้องมาอยู่บ้านน้าสะพ้าย
พ่อของน้องแก้มก็คือคนที่เตะน้องตามมาที่บ้านตามมาที่บ้านแล้วบอกให้น้อง
เปิดประตูเพราะน้องแก้มเนี่ยกลัวน้องพอรู้ว่าพ่อตามมาที่บ้านไปปิดประตูเลยสิ่งที่พ่อทำคืออะไรรู้ไหมคะ
โมโหปีนหน้าต่างเข้ามา
ปีนหน้าต่างอ้อมปีนหน้าต่างแล้วก็เข้ามา

เหล็กฟังไม่ผิดค่ะหยิบเหล็ก
หยิบไม้ใช้เท้าของตัวเองเตะเข้าไปที่น้องอย่างหนัก
ใช้คำว่าบ้าคลั่งจะผิดไหมใช้คำนี้
มีหนำซ้ำยังขู่น้าสะพ้ายของน้องแก้มด้วยนะคะบอกว่า
เดี๋ยวเหอะ มึงเหมือนกันก็ระวังตัวให้ดีเดี๋ยวจะ โดนแบบน้องแก้ม อุ้ย อุ้ย

เออกระทั่งน้องแก้มบอกว่า
คือเราก็พยายามไปถามน้องไปคุยกับน้อง

น้องบอกว่าถูกพ่อทุบตี
ทุบตีแล้วเตะแบบนี้เป็นประจำ
ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ถูกใจหรือไม่ทันใจพ่อ
ตอนนี้น้องบอกว่ารู้สึกกลัวไม่อยากจะอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว

เลยมาขอน้าสะพ้ายบอกขออยู่ด้วย
แต่ก็ไม่ไหวถูกพ่อแท้ตามมาที่บ้านน้าสะพ้าย
มาทำร้ายร่างกายแบบนี้อีกอะค่ะ

ก็ไม่ยอมทำก็เลยต้องคอยเตือนเตือนอะโอเคพ่อเข้าใจได้ดุด่าเข้าใจได้ตีสั่งสอนบ้างดอกจันตรงนี้พ่อบอกว่าตีสั่งสอนบ้างแต่ไม่ได้ตีแบบรุนแรงเพื่อจะให้ลูกบาดเจ็บพ่อคะพ่อเข้าใจคำว่าบาดเจ็บอะไรผิดไปไหมคะบาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่ทางกายอย่างเดียวทางใจด้วยไอ้ลักษณะการตีเตะแบบเนี้ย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
พ่อบอกว่านี่คือลูกของตนตนมีสิทธิ์ที่จะเอากลับบ้าน

ผมก็เลยก้าวข้ามไปไปเปิดประตูข้างในออก
ลูกผมออกมา ดิ้นอีห่างก็ตามมาดึง อืมครับผม
มาดึงอันนี้ผมโมโหผมก็เลยหันตีมันเด็กเนี่ย
ครับผมดูถ้าดูลักษณะก็คือเหมือนรุนแรง
แต่ว่าเราเราเห็นพระไหมครับตอนนั้น

ครับผม คนเอามาให้ดูอยู่แต่โทรศัพท์เรามันหมด ขอให้ดู เพราะเวลาผม ผมจะด่าลูกจะ
ผมจะใส่เสียงนักเสียงดังเป็นส่วนใหญ่ขู่มันนะ
ครับ เคยตีลูกหรอกผู้ใหญ่จริงๆ แต่การทำตอนทำนี่ดูเหมือนรุนแรงแต่ว่ารุนแรงอะ
ดูเหมือนจะรุนแรงแต่ไม่รุนแรงเข้าใจคำนี้ไหมคะ?
ดูเหมือนจะรุนแรงแต่จริงไม่รุนแรงพ่อบอกแบบนี้นะคะ
นี่ถ้าเขาเล่ามานี่กลายว่าที่เราดูกันอยู่นี่

ค่ะทีนี้ไงต่อแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจบอกว่ารับเรื่องไว้แล้วแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อของน้องแก้มนะคะ
ต้องรอให้คุณน้าสะพ้ายพาน้องแก้มไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็รอผลจากแพทย์
ก็จะต้องรอผลจากแพทย์แล้วมีการ
ถ้าจะเกิดว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ค่อยว่ากัน
สิ่งสำคัญตอนนี้คือเดี๋ยวจะให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำน้อง
เห็นไหมคะนี่น้องชี้ให้ดูนะว่าแบบเออเป็นแผลตรงนี้
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแผลในใจน้องอันนี้สำคัญ
รักษาเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะหาย นะคะ ใช่ครับ โอ้โห
คุณผู้ชมกดโกรธมาเต็มเฟซบุ๊คไปหมดเลย